สำหรับกรณีของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ตัวเธอเองเนี่ยยังมีการเข้ารับฟังไต่สวนพยานจำเลยในคดีปล่อยประละเลย
ที่ทำให้เกิดการทุจริตเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว
แต่ก่อนหน้านั้นค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าอยากที่จะทวงถาม
และอยากให้รัฐบาลชี้แจงกรณีเรื่องการตรวจสอบเรื่องของหุ้นชินคอป
เรื่องนี้เธอบอกว่ากรณีการเก็บภาษีหุ้นชินคอปเนี่ย
ตั้งข้อสังเกตไว้ว่านี่เป็นการใช้กฎหมายเพื่อไล่ล่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นหรือเปล่า
เป็นการใช้อำนาจที่ตัวเองมีอยู่ในการไล่ล่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
และไม่เกิดความเป็นธรรมหรือเปล่านะคะ
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงกรณีนี้บอกว่า
สารดีกามีคำพิพากษายึดทรัพย์ไปแล้ว สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท
ก็หวังนะคะว่ากรณีนี้คงไม่ใช่การใช้อำนาจที่ตัวเองมีอยู่
หรือกฎหมายที่ตัวเองมีอยู่เพื่อประโยชน์ทางการเมือง คือเป็นการไล่ล่าเพื่อทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อย่างเท่าเทียมกันหรือเปล่า และรอฟังการชี้แจงจากรัฐบาลในเรื่องนี้ด้วย
เลยนะคะว่าจะไม่ส่งต่อความปรองดองในอนาคต
ถ้าหากว่ายังเกิดเหตุการณ์ที่มีการไล่ล่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่แบบนี้
ใช่ค่ะดิฉันเชื่อว่าไม่ใช่แค่เพียงแต่ครอบครัวหรือผู้ที่มีผลกระทบเท่านั้นนะคะ
เชื่อว่าประชาชนทุกคนก็คงอยากจะฟังการชี้แจงจากรัฐบาลอย่างชัดเจน
เราคงไม่อยากจะได้ยินคำว่าอภินิหารของทางกฎหมายเกิดขึ้น
เราอยากเห็นการใช้กฎหมายนั้นด้วยความสุจริตและด้วยความเป็นธรรมค่ะ
จริงแล้วกรณีของดิฉันได้เกิดขึ้นแล้วทั้งที่เราก็ได้มีการร้องขอนะคะ
อย่างที่ที่เราได้มีการโต้เถียงกันมันก็จะเกิดขึ้นกับเรื่อยๆซึ่งดิฉันเองก็คงต้อง
ก็ถ้ามันเป็นการอย่างที่บอกว่าถ้ามันเป็นการไล่ล่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แล้วก็ไม่ได้เกิดความเสมอภาคนั้นก็ยังไม่เห็นว่าข้างหน้าเนี่ย
อนาคตข้างหน้านั้นเราจะไปยังไงเราจะก้าวข้ามสิ่งต่างเหล่านี้ได้ยังไงค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าไม่ทราบในกรณีที่สตงจะตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนักการเมืองสมัยรัฐบาลของตัวเธอเอง
บอกว่าเดี๋ยวขอรายละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน